ไปดูเรื่องของการรักษาอาการโรคต่างในแบบโบราณกันหน่อย
โดยเฉพาะการรักษาอาการปวดฟันแบบโบราณ
เขาใช้วิธีในการรมควันเข้าหูค่ะคุณ

หยอดลงไปครับหยอดเม็ดกุยช่ายนะครับน้ำมันพืชนะค รับ No.

เดี๋ยวเราจะมาดูผลว่าแมงมันเป็นตัวยังไงนะครับ
เอาเตรียมตัวพิสูจน์ครับ

มันมีจริงเหรอไอ้แมงกินฟัน
นั่นน่ะสิเห็นแล้วหวาดเสียวเนอะหวาดเสียวบอกไม่ถูกอะ
คืออันนี้เป็นวิธีการเป่าแมงกินฟัน

ให้มันออกมาทางรูหู
คือชาวบ้านเขาเรียกวิธีนี้ว่าอู่รูหูนะคะ
จริงก็คือเป็นการรักษาอาการฟันผู
ปวดฟันแบบโบราณที่เขาเรียกว่าแมงกินฟันนั่นแหละ
อันนี้คือตามวิถีพื้นบ้านของโบราณเขานะ
สำหรับวิธีการเขาจะเริ่มจากการเตรียมอุปกรณ์
ก็จะมีเม็ดก๋วยจี้นะกะลามะพร้าวนะสายยางค่ะ
แล้วชาวบ้านเขาจะใช้สายยางต่อจากกะลาไปที่หู
ด้วยวิธีการรมควันเข้าทางรูหูแบบที่เห็น
แล้วควันจะพุ่งขึ้นแล้วก็พุ่งเข้าที่รูหูเลย
จากนั้นตัวแมงกินฟันหรือตัวหนอน
เขี้ยวที่เป็นตัวการที่ทำให้ฟันผูปวดฟันเนี่ย
มันจะหลุดออกมาแล้วก็ตาย
แล้วก็ร่วงลงไปอยู่ในกะลา
แล้วลักษณะตัวที่ออกมามันจะเป็นตัวแบบ

หลังจากเสร็จสิ้นการที่เอาแมงกินฟันออกจากหู
เอ้ยออกจากหูออกจาก ปาก ออกจากปาก
โอ้ยงงไปหมดแล้วแมงกินฟันทำไมเอาลมควันเข้าหู
คือหลังจากเสร็จสิ้นการที่เอาแมงกินฟันออกจากปาก
ผู้ป่วยเนี่ยเขาจะอาการดีขึ้นจะหายปวดฟันนะคุณ

เขาเรียกอะไรเป็นวิธีแบบโบราณแผน โบราณที่เขาใช้กัน ดูนะครับ

แล้วไอ้เจ้าแมงกินฟันมันมีจริงไหม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแนะนำว่าถ้ามีอาการปวดฟันนั้น

ไปหาหมอค่ะให้หมอได้ตรวจดูว่ามันเกิดจากอาการอะไร
จริงมันไม่ได้มีแค่อาการฟันผูอย่างเดียวนะ
ที่ทำให้เราเกิดอาการปวดฟันได้ถูกไหม
เงือกอักเสบอะไรต่างมันเกิดขึ้นได้หมดเลยค่ะ
เอาคลิปนี้มาให้ดูเพื่อเป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อย
ในสมัยโบร่ำโบราณเนี่ยเขามีการรักษาแบบพื้นบ้าน